ถามป้าเล็กกับป้าจี๊ดว่ามีมีความรู้สึกไม่ดีกับลุงหมูบ้างไหมคะ ตอนแรกก็มีเหมือนกันนะพูดกันจริงๆอะมันก็มีเหมือนกันว่า เวลามีไม่มองเห็นพี่น้องแต่ว่าเวลาลำบากเนี่ยเห็นพี่น้องแต่นี้พอคิดไปอีกทีเนี่ย คือเขาไม่รู้จะไปตรงไหนแล้วอะ ค่ะ เคยมองตากันไหมว่าทำไมเราถึงจะต้องมาตกอยู่ในสภาวะนี้
ใช่เออเนี่ยเราทำไมต้องมาเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
แล้วได้คำตอบอะไรมาคะ ไหนๆก็เขาก็เอามาปล่อยไว้ให้เราแล้วเราก็ดูดูไปกันละกัน ถ้าคนนี้เป็นอะไรไปนะ

ถือว่าผมเป็นลูกเป็นหลานแล้วกัน

ทำให้เต็มที่ครับ เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทง ขอบคุณค่ะ
ง สายน้ำไหลเชี่ยวไหลส่ง กระทงสองเราแยกทาง ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับแฟนทั่วประเทศของไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับแน่นอนครับ
เรามีนัดกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับทั้งสองวันเลย
กับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
และช่วงนี้นะครับนอกจากเงินทุนสู้ชีวิตที่เราจะมอบให้แล้วนะครับ
เราก็ยังมีบุญมอบให้ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเราเป็นตอนพิเศษครับ
ร้องได้ให้บุญ
เวลาทำบุญจิตใจก็เบิกบานนะคะยอดเงินก็ยังคงเท่าเดิมเลยค่ะ
ถ้าร้องได้ครบสิบเพลงก็หยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาทครับ
และครั้งที่แล้วนะคะเราก็อยู่กันกับพี่เอชายามิดชัยนะคะ
เป็นดาราซุปตาของเราที่มาช่วยกันให้บุญคนแรกเลยนะคะ
ก็มาแจกบุญนะครับทำหน้าที่นะครับแทนผู้แข่งขันหรือนักสู้ชีวิตของเราทำหน้าที่ร้องเพลงแทนให้
แต่ว่าเงินทุนสู้ชีวิตให้กับนักสู้ชีวิตไปนะครับ
ตอนนี้พี่เอชายาก็พร้อมอยู่แล้วพร้อมอยู่แล้วครับ
วันนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่เขาจะยืนในฐานะผู้แข่งขันในรายการของเรา
ขอต้อนรับคุณเอชายามิดชัยครับ
เชิญครับ พี่แจ๊คกี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เอ สวัสดีค่ะ แหม
ดีใจที่ได้มีเป็นส่วนหนึ่งนะครับของ ของผู้เข้าแข่งขันในวันนี้แล้วก็ปลื้มใจมาก ครับ
แต่ขอบอกเลยนะครับว่าผมเตรียมตัวมาเป็นอย่างมาก
เพราะว่าไม่อยากให้พลาดหวังไม่อยากให้คนทางบ้านผิดหวังกลับไป
ครับ จ๋า จ้า พี่เอขาวัน นี้มาเป็นตัวแทนนะคะ ของครอบครัวแรกเลยที่ไม่สามารถร้องเพลงได้เนี่ย
ชมเรื่องราวของเขาไปแล้วเป็นยังไงบ้างพี่เอ
ผมเห็นในน้ำใจของเขาอะครับอย่างที่บอกเลยว่า
แต่อนุโมทนาบุญกับป้าเล็กและป้าจี๊ดนะครับที่ดูแลคุณแม่ที่ท่านอายุมากแล้ว
นี่คือหน้าที่ของลูกที่พึงควรจะทำจริง
และรวมทั้งคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยที่เขาหนีร้อนมาเพิ่งเย็น
แล้วป้าก็รับอุปถัมภ์คำชัวไว้ตรงนี้ผมก็ขออนุโมทนาบุญเอาไว้
เขาบอกเองว่าเขาไม่ทิ้งยังไงก็คือเขาทิ้งผู้ป่วยคนนี้ไม่ได้
จะเอาเขาไปไว้ในสถานสงเคราะห์ไหมเขาบอกว่าไม่ยังไงก็คือสู้
ตรงนี้รายการของเราเนี่ยมีเหล่าบรรดานักสู้ชีวิตนี่หมุนเวียนผ่านกันมานะครับ
จากป้าจีและป้าเล็กที่แล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหลายท่าน
ซึ่งโอ้โหบางทีเรื่องราวของชีวิตหนักหนากว่านี้
อยากให้คุณเอเนี่ยพูดให้กำลังใจนักสู้ชีวิตทุกคนเลย
ที่เคยมาในรายการของเราแล้วก็จะมีต่อไปเนี่ย
หลายคนนะครับที่บอกว่าเราท้อเราทุกข์แล้วเนี่ยเราไม่ไหวแล้วจริงกับชีวิต
หลายคนเมื่อถึงทางตันปั๊บหาทางออกกันไม่ได้เนี่ย
ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครไม่รู้จะพูดกับใครได้
ตัวผมเองผมผ่านจุดนั้นมาแล้วเหมือนกัน
อยากให้ทุกคนมีกำลังใจที่จะลุกสู้
อย่างน้อยถ้าดูรายการร้องได้ให้ร้านของเรา
ก็จะเห็นนะครับว่ามีอีกหลายครอบครัวนะที่เขายังลำบากกว่าตัวเราเยอะมาก
บางคนแขนขาเดินไม่ได้แต่ทำไมเขาสู้
และพวกเรายังมีแขนมีขามีมือมีตาเนี่ย
เราจะบอกว่าเราสู้ไม่ไหวเราต้องสู้ให้ได้ครับ
ผมขอร่วมเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็คนที่ตกทุกข์ได้ยากจริงว่าขอให้สู้นะครับ
เพราะว่าวันนี้เราสู้ไม่ไหวปล่อยให้มันผ่านไปก่อน
พรุ่งนี้พระอาทิตย์ขึ้นมาเราให้เริ่มต้นใหม่
แล้วเราอย่าลืมนะฮะว่าถ้าเราคิดสั้นไปคนนึงเนี่ย
คนรอบข้างเรา เขาจะเสียใจขนาดไหน

ขอให้ทุกคนกลับมาคิดใหม่คิดสู้กับชีวิตครับ

และผมเชื่อว่าคุณงามความดีจะพาทุกท่านไปสู่ทางออกที่ดีได้ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมอาจจะ ไม่เคยชมเรื่องราวชีวิต
หรือว่าอาจจะได้มาชมวันนี้เป็นวันแรกนะครับ
เราก็อยากจะขอย้อนภาพชีวิตนะครับ
ของป้าเล็กกับป้าจี๊ดให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าเรื่องราวชีวิตของเธอทั้งสองนั้นเป็นอย่างไร

สวัสดีค่ะ ป้าชื่อป้าเล็ก อายุ หกสิบเจ็ด ปีค่ะ
บ้านของป้าอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ที่บ้านป้าเล็กอยู่กันทั้งหมดสี่คนค่ะ

น้องสาวชื่อจี๊ดอายุหกสิบเอ็ดปี
แม่ของป้าเองชื่อแม่เต็มอายุเก้าสิบสองปี

คือเขาอยู่แล้วเขาก็เดินไม่ได้เลย
ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ก็นอนอย่างเดียวเลย
คุยได้แต่ตอนนี้เหมือนจะลืมไปแล้ว

ชื่อหมูอายุหกสิบเจ็ดปี
เขาติดเตียงมาสองปีแล้ว

เหนื่อยคือขาเราก็พิการเหมือนกัน

ก็มีคนทำงานอยู่ในบ้านคนเดียว

บางทีก็มีจ้างมั่งไม่มีมั่ง

ป้าทำอาชีพรับจ้างทั่วไปจ้ะ
เขาจ้างไปถากย่าก็ไป

ล้างชามอะไรก็ไปทั้งนั้น

ทุกวันนี้เราสองคนพี่น้องช่วยกัน

คนหนึ่งคือแม่ของป้าเอง

ลุงหมูก็คือญาติห่างกันค่ะ
ไม่ได้เจอกันเกือบสี่สิบปีแล้ว
มีอยู่วันหนึ่งก็ลูกชายเขาอะ
โทรมาหาลูกชายป้าเล็ก
บอกว่าให้ช่วยหาคนดูแลพ่อให้หน่อย
แล้วก็เดี๋ยวจะมีค่าใช้จ่ายให้

พอเราฟังก็เออก็น่าจะใช้ได้นะ

พอประมาณสักสิบวันได้รถมาส่ง
เอารถโรงพยาบาลรับจ้างมาส่งเลย

คนป่วยเห็นหน้าน้องสาวร้องไห้โฮเลย
สองคนพี่น้องมองหน้ากันเลยว่าเฮ้ยเป็นถึงขนาดนี้ทำไงเนี่ย
คิดอย่างนี้ไงก็เอาเอารถเข็นไปรับเขา
ก็ร้องไห้ใหญ่เลยเห็นหน้าเราสองคนว่าโอ้เนี่ยกูดีใจมากเลยได้มาอยู่
ก็ว่างี้ เขาบอกเดี๋ยวมีค่าใช้จ่ายให้แล้วเขาก็ส่งมาให้เดือนละหมื่นหนึ่งส่งมาประมาณเก้าเดือนนะจ๊ะ พอเก้าเดือนเสร็จ
ก็เงียบไปเลย เงียบไปเลยเราก็บอกว่าอ้าวหนูทำไมไม่ส่งตังมาแล้วลูกเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายนะ

ติดต่อไม่ได้ เราก็ต้องเลี้ยงสิ
เลี้ยงมาทั้งหมดน่ะเกือบสองปีแล้วคุณ
ไม่ได้จ่ายเงินมาประมาณสิบเดือนสิบเอ็ดเดือน

ตอนนั้นป้าเล็กกับป้าจี๊ดคุยกันว่าไงบ้างจ๊ะ
คุยว่าเราต้องหาทางช่วยเหลือตัวเองแล้วล่ะ
ป้าก็เลยดูรายการนี้แหละ
เนี่ยร้องได้ให้ล้านเนี่ย ป้าก็โทรโทรมาสมัครเลย ค่ะ
ทีนี้เขาถามไหมว่าป้าร้องเพลงได้ไหม

แต่ว่าถ้าเกิดมาอย่างนี้เราก็กลัวจะผิดเหมือนกันนะ

ขอบพระคุณมากเลยที่ช่วยเหลือเนี่ย

จะพยายามให้สุดตัวเลยครับ

เหมือนกันป้าก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะ

พี่เอฟังเรื่องราวไปแล้ว

พร้อมครับป้าเล็กป้าจี๊ด

เสียงผมวันนี้ขอมอบให้กับครอบครัวของป้า
เผื่อว่ามันยังเป็นประโยชน์อยู่นะครับ

ค่ะ ข่าวคราวเงียบหายไปสองสามปี
นึกว่าไปได้ดี
โอสีน้องมาขายตัว
ได้ครับ

วันนี้เธอทั้งสองก็มาอยู่ในห้องทรงพร้อมอยู่แล้วนะครับทางด้านล่างขอต้อนรับป้าเล็กกับป้าจี๊ดนะครับสองสี่พี่น้องผู้ที่ต้องยอมแบกภาระเพราะคำว่าสงสารนะครับสวัสดีครับ
อยู่กันในพื้นที่ของเราแล้วปกติเราอยู่กันสองคนนะคะคุณป่านุ่มเพื่อให้กำลังใจนักสู้ชีวิตแต่วันนี้เรามีกันถึงสามคนเลยนะคะ
พี่เอก็พร้อมที่จะสู้และพร้อมที่จะช่วยอยู่แล้วทีนี้ถามก่อนนิดนึงว่าเดิมทีเนี่ยที่เขาโทรมาติดต่อทราบไหมคะว่าจะเป็นลุงหมูที่เป็นญาติห่างๆเราอะค่ะป้าเล็กณตอนนั้นทราบเลยหรือเปล่า
ทราบเลยค่ะลูกของป้าเองเนี่ยโทรมาบอกแม่เอาน้าหมูมาเลี้ยงคนหนึ่งได้ไหม ป้าก็ถามว่าอ้าวเขาเป็นอะไรบอก เนี่ยเขานอนอยู่โรงพยาบาล แล้วว่าอ่าแล้วเขาเป็นเบาหวานเนี่ยเขาจะมีแผลไหมถ้ามีแผลแม่ทำไม่ได้นะ เขาบอกไม่ไม่ไม่มีหรออืม กแม่ช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วว่าเออก็ดีเหมือนกันเนอะเอามาอยู่บ้านนอกอากาศดีๆเดี๋ยวก็ ค่ะ

ด้วยความสงสารแล้วอะ ป้าเล็กกับป้าจี๊ดทั้งคู่เนี่ยเคยมองตากันไหมว่าทำไมเราถึงจะต้องมาตกอยู่ในสภาวะนี้ทำไมความรับผิดชอบต้องเป็นของเราทั้งๆที่เราทั้งคู่ก็ อายุปูนนี้แล้วอะค่ะป้า ปรึกษากันว่าไงปรับทุกข์เนาะ เคยเคยเคย ใช่เออเออเนี่ยเราทำไมต้องมาเป็นอย่างนี้วะเนี่ย ใช่แล้ว แล้วได้คำตอบอะไรมาคะ เขาบอกว่าเออ ช่าง
มันเถอะไหนๆก็เขาก็เอามาปล่อยไว้ให้เราแล้วเราก็ดูดูไปกันละกัน ปลอบ นะมันต้องมีช่วงเนี่ยมองหน้ากันเนี่ย ทำไมเราต้องเป็นอย่างนี้ ใจกันยังไงคะป้าเล็กป้าจี๊ด ต้องช่วยกัน ค่ะมองหน้า เพราะว่าถ้าคนนี้เป็นอะไรไปนะพูดกันง่ายๆตายตายทั้งหลังอะยก ตายทั้งหลัง จริงนี่เรื่องจริงเลย ตายยกหลัง ทำอยู่คนเดียว พูดอย่างก็เป็นปลวก แล้วทำอยู่คนเดียวไง ทำอยู่คนเดียว เราจะ

การแข่งขันในรอบนี้กันเลยเพื่อป้าเล็กแล้วก็ป้าจี๊ดค่ะ ครับต้องการหกหมื่นนะครับตอนนี้คุณเอทำให้ไปได้แล้วนะครับ สองหมื่น บาทเพราะคุณเอร้องไปได้แล้วสองเพลง
วันนี้มาเริ่มกันที่เพลงที่สาม สี่หมื่นบาทตัวช่วยใช้ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับพร้อมนะครับคุณเอ ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่น บาท มาเลยครับ พร้อมครับ

เอาจริงนะเพลงนี้เคยร้องบ้าง
ร้องเปิดตัวตอนที่เพลงของพี่เอกเนี่ยดังมากเลยในยุคนั้นนะครับ
เพราะว่าเปลี่ยนจากเพลงของตัวเองเป็นเพลงของพี่เอกบ้างอะไรบ้างอย่างนี้
แต่มันมีอยู่จนปัจจุบันนี้ก็ยังคล่องใจอยู่เลย
เพราะว่าด้วยสัมผัสนอกและสัมผัสใน ค่ะ
มันมีอยู่คำหนึ่งที่พี่ยังติดใจอยู่

ยามพี่จนขาดคนดูใจ
กับยามพี่จมขาดคนดูใจเห็นไหม
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิอันนี้เป็นปัญหา
และตัวช่วยร้องผิดได้หนึ่งคำก็เลือกไปแล้วซะด้วย
เอาละครับฟังอินโทรไปแล้วครับคุณเอครับ
เพลงนี้จะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้

จะหยุดทำไมสู้อยู่แล้วนะครับตอนนี้ทิ้งสองหมื่นไปต้องการสี่หมื่นเท่านั้นนะครับ
ตัวช่วยล่ะครับเหลือใช้ได้อีกสองแผ่นป้ายในเพลงนี้จะใช้หรือไม่
ใช้ครับ จนจน จน ใช้หรือไม่ใช้ครับ ใช้ครับ หวาดเสียว อะน้องให้มัน

หมดเลยนะครับแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สองแผ่นที่สี่แผ่นที่ห้าแผ่นที่หก แผ่นไหนครับ
คุณเอนะครับเลือกแผ่นที่หนึ่ง แผ่นที่หนึ่งก็คือ ร้องเพลงเก่ง
ของคุณครับ ร้องเพลงเก่งนี่เทียบเท่ากับ
ว่าข้ามเลยนะเพราะว่าร้องเพลงเก่งเนี่ยร้องได้แน่แต่พี่
ก็อย่าลืมว่าเพลงเก่งก็ห้ามผิดนะคะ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

ต้องเป็นเพลงของพี่เอแน่นอนและเพลงพี่เอก็มีเพลงฮิตเยอะแยะมากมายเลยเพลงเก่งของ

ไปหน่อยเอาเพลงช้าดีกว่ากระทงหลงทางครับ กระทงหลงทาง ป้าเล็ก
จี๊ดเป็นไงครับ ได้เพลงเก่งของเขาเลยเพลงนี้ มั่นใจค่ะ
ใจไหมฮะ มั่นใจว่าคุณต้องทำได้คุณชายาคุณเอต้องทำ
ให้กำลังใจกันหน่อยสิคะป้า อย่าร้องผิดนะคะ นี่ไง

ยังบอกอยู่เลยว่าป้าเล็กมั่นใจมากเลยจ้ะ

พรคุณชายานะครับขอให้โชคดีกับเพลงนี้นะครับขอบคุณครับ
มาถึงเพลงที่สามนะครับเพลงนี้ มูลค่า สี่หมื่น บาท

ร้องแพร่เก่งนี่เทียบเท่ากับว่าข้ามเลยน่ะ
เพราะว่าร้องเพลงเก่งนี่ร้องได้แน่แต่พี่เอ๊ก็อย่าลืมว่า

สังหรณ์

สายน้ำไหลเชี่ยวไหลส่ง กระทงสองเราแยกทาง
กระทงเจ้านั้น ลงไปเหมือนใจมุ่งหวัง
กระทงของพี่หลงทางลอยฟ้างหาทางไม่เจอ
ตั้งแต่วันนั้น พี่ก็กังวลไม่หาย
เฝ้าคิดกลุ่มในหัวใจ กลัวใคร เข้ามาแย่งเธอ
กลัวพี่กับน้องแยกทางห่างกันไม่เจอ
กลัวใครเข้ามาพรากเธอเหมือนดังกระทงหลงทาง
ลางร้ายวันลอยกระทง
บอกเรื่องราวโดยตรง ว่าความรักเรา อับปาง
เจ้าเปลี่ยนหัวใจ มีใหม่สมใจ มุ่งหวัง
ที่เหมือนกระทงลงทางอ้างวางหัวใจลอยวน
เพ็ญเดือนสิบสองพี่ลงกระทงเดียวได้
ปีนี้ไม่มีหวานใจ เคียงกายเหมือนใครหลายคน
กระทงอ้างวาง ลงไปกับสาย น้ำวน
เปรียบความรักพี่มืดมนต์หาคน
ร่วมทางไม่มี